ดูความโหดร้ายของแก๊งเงินกู้นอกระบบนะฮะนอกจากดอกจะโหดแล้ววิธีการทวงหนี้ก็โหด ใช่
มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับถูกไล่ไปรุมทำร้ายนะครับเพราะว่าจ่ายเงินช้าไปยี่สิบวัน
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหจ่ายดอกมาจนทบต้นไม่รู้ไปกี่รอบแล้ว จริงค่ะโอ้โห
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ทำให้เห็นช่วงที่ผู้ชายสามคนนะครับ
กำลังเจรจากับ นายจำรัฐโสมาบุตรอายุสี่สิบแปดปีผู้ชายที่ ถูกรุมทำร้ายนะครับ
เป็นสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวแถวรัชดาฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
ก่อนลงมือทำร้ายกันก็มีการคุยกันระยะหนึ่งนะครับ
ที่ชายเสื้อสีขาวจะเหวี่ยงหมัดต่อยเข้าอย่างจัง
นายจำรัฐก็ล้มลงกองกับพื้นแล้วชายอีกสองคนก็รุมกระทืบนะครับ
เหตุการณ์นี้นายจำรัฐบาดเจ็บนะฮะจมูกนี่เป็นรอยแผลลึกถึงกระดูกนะครับ
ต้องเย็บยี่สิบเข็มเบ้าตาซ้ายเป็นรอยช้ำเขียวเลย
ข้อศอกขวาก็มีแผลเพราะว่าตอนที่ล้มลงไปเนี่ยกระแทกกับพื้นปูน
ตำรวจสืบสวนสนห้วยขวางเจ้าของท้องที่นะครับ
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วสองคนจากสามคนในกล้องวงจรปิด
โอ้โหแล้วดูผู้เสียหายฮะหนัก
วันนี้พลโนตรีเสนิทสำรานสำรวจกิจรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานหนึ่งพร้อมกับพันธบทเอกภูริสจินตรานัน
ผู้กำกับการสอนอห้วยขวางนะครับได้แถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหาสองคน
คือนายมานัดกองทองนอกกับนายธิรวัตรกองแก้วนะครับ
นายจำรัฐผู้ที่ถูกทำร้ายเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ
ตีสามของวันที่สิบสี่มีนาคมแถวหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านรัชดาพิเศษกรุงเทพ
ตอนนั้นเขากำลังไปรับแฟนเพิ่งลงจากแท็กซี่กำลังจะไป ขอเงินค่าแท็กซี่จากแฟน
มีผู้ชายเสื้อสีขาวนะครับเดินมาประชิดตัวแล้วบอกว่าให้เดินตามมามีเรื่องจะคุยด้วย
เขาก็เดินตามไปพอไปถึงลานจอดรถหน้าสถานบันเทิงมีผู้ชายอีกสองคนยืนอยู่
แล้วผู้ชายสามคนก็มายืนล้อมเขาเขาก็พยายามเจรจาแต่อีกฝ่ายบอกว่าไม่คุยแล้ว
แล้วก็รุมทำร้ายร่างกายจนเขาล้มลงกับพื้นแล้วก็ถูกรุมกระทืบจนจมกองเลือด
ก่อนที่ชายทั้งสามคนจะเดินหนีไป ระหว่างที่ถูกรุมทำร้ายนะครับเขาก็ถูกกำปั้นชกเข้าที่ใบหน้าอย่างแรงด้วย
ซึ่งเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยต้องสวมแหวนหรือสนับมือมาด้วย เพราะมันเข้าไปแบบ อย่างนี้เลยอะนะครับโอ้โหใช่ดูสิ อื ม
กลุ่มคนที่มาทำร้ายเขานายจำรัฐบอกว่ารู้จักและจำหน้าได้ คือกลุ่มแก๊งเงินกู้นอกระบบเป็นเจ้าหนี้นอกระบบของเขา
ซึ่งเขาเป็นหนี้อยู่นะคือไปกู้มาประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท เมื่อสามปีที่แล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมาจ่ายดอกให้ตลอดรวมๆแล้วดอกเบี้ยที่จ่ายไปเนี่ย สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท
ระยะแรกเวลาล่าช้าบ้างเจ้าหนี้ก็ยังเห็นใจ
กระทั่งล่าสุดเนี่ยเขาจ่ายช้ามาประมาณยี่สิบวัน
ก็เหมือนกับอยู่ในวงล้อมก็คือโอบสามเลย
ผมก็พยายามถามกับผู้ชายหนึ่งในสามอยู่ตรงนั้นนะครับ
ผมถามว่ามีอะไรมีอะไรไหมคุยกันได้นะเรื่องหนี้สิน
พี่ก็ไม่ได้หนีไปไหนแต่มันช้าหน่อยพี่ก็ใช้อยู่ใช่ไหม
เขาพูดคำเดียวว่าเขาไม่คุยแล้ว
คือผมเอกใจว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงเกิดขึ้นแน่นอน
แต่ตอนณเวลานั้นเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดจะหนีด้วยเพราะว่า
ผู้ชายกลุ่มนั้นเนี่ยผมก็เคยเห็นหน้าก็ไม่คิดว่าจะเหตุการณ์รุนแรงขึ้น

อีกสองสองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นผมไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวา

มันมันมันมีอะไรเข้ามาบ้าง
มารู้ตัวอีกทีคือตัวผมล้มไปแล้วก็มีเลือดไหลออกมาครับ
มีเลือดไหลออกมาแล้วก็ผู้ชายกลุ่มนั้นเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาซ้ำ
ส่วนแฟนผมก็วิ่งเข้ามาห้ามก็มีพลเมืองดีที่อยู่ระแวกนั้นนะครับ
ก็ช่วยกันตะโกนบอกว่าพอแล้วพอแล้วทำกับเกินไปแล้ว
คุณรู้จักกันทำไมทำถึงขนาดนี้ แล้วสักพักหนึ่ง
กลุ่มผู้ชายกลุ่มนั้นก็เดินออกไปค่อยเดินออกไป
แล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้ากันต่อที่วงเล่าอยู่บริเวณนั้นนะครับ
ก็ดื่มเหล้าเหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น
นี่ฮะก็มีอีกคนนึงนะครับที่อยู่ในกลุ่มที่ทำร้ายเขานะครับ
ชื่อว่านายอิทธิพลเจริญดาวช่วยตอนนี้ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจแล้ว
แต่บอกว่าอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวจะมานะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสามคนนะครับ
ก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
ตำรวจต้องตามต่อนะให้ถึงต้นทางเลยนะไอ้แก๊งเงินกู้แก๊งนี้นะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยไปปล่อยเงินกู้นอกระบบแบบไหน
มีลูกหนี้กี่รายโหดขนาดไหนไปทำร้ายเขามากี่รายแล้วบ้างเนี่ย
ตามไม่ถึงคนปล่อยเป็นใครคนที่ไปทำร้ายอาจจะเป็นแค่รับจ้างไปทวงหนี้อะไรแบบนี้